คุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้นะเราต้องใส่หน้ากากอนามัย
ทุกครั้งถึงจะสามารถเข้าร้านสะดวกซื้อได้ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นบอกให้กับพนักงาน
หยิบของออกมาให้ก็ได้แล้วก็จ่ายเงินเขา
มันกลายเป็นช่องโหวทำให้ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแฝงตัวเข้าไปเป็นลูกค้า

ขอบุหรี่ซองหนึ่งพนักงานส่งให้
อุบายว่าเงินอยู่กับแม่เดี๋ยวเอามาให้
สุดท้ายเชิดหนีหายไปครับ
เห็นไหมฮะทำเป็นแบบเอาผ้าอะไรมาปิดจมูกจมูก

เดี๋ยวก็เอาเงินมาจ่ายอ่าเขาก็

เดี๋ยวพี่ไปเอาเงินก่อนอยู่ที่แม่แล้วไปเลยครับ

อันนี้ร้านเซเว่นอีเลเว่นปากซอย

วงบุญนะหรือว่าในต่ออายุสามสิบหกปี

พี่ขอบุหรี่ซองนึงครับพนักงานก็หยิบให้ส่งให้

แล้วเงยมาไม่มีเงินอะเดี๋ยวพี่ไปเอาที่แม่มาแป๊บนึงนะ

นายคนนี้นะไปแลกเงินที่ร้านเซเว่นกลางซอยมาแล้ว

สุดท้ายมาก่อเหตุสองสาขารวดในวันเดียวกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยนะฮะ

เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะเขามีอาชีพเลี้ยงไก่

กระทั่งทะเลาะกับเมียครับก็เดินทางมากรุงเทพ
หางานทำไปเช่าห้องเช่ารายวันอยู่
ตอนหลังเงินที่ติดตัวมาก็หมดครับ

ไม่ได้ติดต่อเมียกันไปไม่มีเงินจ่ายเข้าห้องด้วย

ไปออกอุบายเอาเงินเข้ามาเอาบุหรี่เข้ามา
สุดท้ายโดนจับนะแจ้งข้อหาชิงทรัพย
และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ